ใจกลางเมืองจะมีสะพานไม้ทอดลงไปเลยนะคะ
ให้เห็นธรรมชาติบรรยากาศเป็นของร้านกาแฟ

คือเวลานักท่องเที่ยวไปรวมตัวกันเยอะมันเกิดอะไรขึ้น
มันรับน้ำหนักไม่ไหวเห็นไหมคะพรวดลงไปเลย ได้รับบาดเจ็บกันทั่วเลยนะ

อกทะลุ เป็นสัญลักษณ์ของพัทลุงนะคะถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยสวยดีนักแลแต่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่คือสภาพค่ะนั่นน่ะเห็นไหมภูเขาอกทะลุนั่นน่ะ นั่นแหละค่ะสัญลักษณ์ของ

มีนักท่องเที่ยวที่มากับครอบครัวอื่นด้วย

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสะพานชำรุดด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวมีคำชี้แจงจากเจ้าของร้านนะคะ

เจ้าหน้าที่ต้องมีการทอดบันไดลงไป

แต่ดูทางเดินมันบางมากเลยนะพี่ปุ้ย

คือถ้าไปยืนรวมออกันแบบหกเจ็ดคนเนี่ยน่าจะรับไม่ไหว
ไม่ไหวจริงแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ไหวจริงค่ะ

เห็นแบบนี้ก็น่าจะเกี่ยวโครงสร้างอะครับ
เขาเข้าใจบางทีตัวไม้เอง
โครงสร้างเองอาจจะเอาไม้เก่าอะไรมาทำ
อันนี้อาจจะอาจจะต้องตรวจ ต้องตรวจนิดนึง

อาจจะเอาไม้เก่ามาทำสะพานหรือเปล่า
ลองฟังจากปากเจ้าของร้านดูไหมคะเจ้าของร้านกาแฟ
เอาพนักงานร้านก่อนพนักงานร้านบอกว่า
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในการดูแลของทางร้านกาแฟนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ยอมรับว่านักท่องเที่ยวเนี่ย

พอเยอะเสร็จปุ๊บสะพานมันรับน้ำหนักไม่ไหว
เนี่ยก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ตอนนี้ทางเจ้าของร้านทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็เดินทางไปดูแลผู้บาดเจ็บที่อยู่โรงพยาบาล

ในส่วนของสะพานเนี่ยเป็นสะพานที่ทางร้านเนี่ยทำขึ้นมาจริง
แล้วมีการตรวจสอบซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา

ตรวจสอบซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ไปจะพยายามปรับปรุงดูแลรอบครอบให้มากกว่านี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายค่าเสียหาย
เจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวก็จะดูแลให้
ผมกำลังสงสัยว่าไอ้จุดตรงนั้นนะพี่ปุ้ยหรือว่า
เขารับน้ำหนักไม่ไหวเพราะว่าทั้งหมดทั้งคณะนั้นน่ะ

เพราะข้างหลังมันเป็นอกทะลุใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ